ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะหนุ่มอุบลถึงกับต้องสะดุ้งเลยนะคะ
เพราะว่าได้รับใบสั่งตำรวจทางหลวงบุรีรำส่งตรงมาถึงบ้าน
บอกว่าเป็นข้อหาขับรถเร็วที่เขาต้องสะดุ้งเพราะว่า
หนึ่งรถในภาพไม่ใช่รถเขา และสองเส้นทางที่โดนใบสั่งจับมา อ้าว
ก็ไม่ใช่เส้นทางที่เขาเคยไปด้วยแต่ทำไมส่งมาที่บ้านเขาล่ะ
เอ้าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดอุบลราชธานี
ได้รับเรื่องร้องเรียนนี้มาก็เลยรีบไปติดตามนะคะ
กับนายจักรีกุลเกตเป็นพนักงานขายโทรศัพท์มือถือค่ะ
นายจักรีเล่าบอกว่าได้รับใบสั่งทางปรายศนีย์จากสถานีตำรวจทางหลวงสอง
กองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจทางหลวงบุรีรำค่ะ
บอกให้เขาจ่ายค่าปรับฐานขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ฝ่าฝืนป้ายจำกัดความเร็วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หลักกิโลเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้า
ในตำบลหัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
อันดับแรกเลยที่เขาอยากจะชี้แจงคือหนึ่ง รถที่อยู่ในภาพใบสั่ง
ไม่ใช่รถเขาค่ะค่ะเนี่ยเอารถมาเทียบให้ดูเลย
รถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีบรอนซ์ทองหมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจานเก้าศูนย์สองห้าอุบลราชธานี
รายการจดทะเบียนรถออกโดยกรมการขนส่งทางบกพร้อมกับใบสั่งที่ได้รับจากตำรวจทางหลวงบุรีรัมย์
แล้วก็ให้ดูรถของเขาเปรียบเทียบกันว่ามันคนละคันกันโดยสิ้นเชิง
ภาพในใบสั่งเป็นกระบะอีซูซูออร์นิวสี่ประตูสีดำ แต่ว่าหมายเลขทะเบียนเนี่ย ค่ะ
เป็นหมายเลขทะเบียนเดียวกันกับรถของนายจักรีไง คือสีมันก็เห็นอยู่แล้วแหละว่ามันสีดำกับคันนี้มันสีแบบออกทอง
บอลทองเพียงแต่ทะเบียนดันเป็นทะเบียนเดียวกันนายจักรีก็เลยกังวลเลยว่าเอ๊ะ
นี่เขาโดนสวมทะเบียนหรือเปล่าและไอ้รถคันที่สวมทะเบียนเขาเนี่ย

ใบสั่งมาจากบุรีรัมย์จากทางหลวง ขับรถเร็วเกินกว่าอัตรา
ซึ่งภาพในใบสั่งนะครับ ไม่ใช่รถผมแต่ป้ายทะเบียนเหมือนกันกับผม
แล้วผมก็ไม่เคยขับไปเส้นนั้นด้วยก็กังวลใจครับเผื่อเขาไปทำอะไรไม่ดีมา
แล้วมันเป็นมันจดหมายมาหาเราอย่างเงี้ย นายจักรีก็เล่าให้ฟังนะคะ
รถคันนี้เนี่ยเขาซื้อมาจากเต็นต์ที่รู้จักกันมาประมาณสักหนึ่งปี
แล้วก็เพิ่งจะไปต่อภาษีด้วยนะเพิ่งต่อภาษีจ่ายค่างวดมาไม่กี่วันนี้เองค่ะ
เขาก็ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนเขาก็มีลายน้ำ
อักษรย่อขอไข่สอเสือจุดชัดเจนก็ไม่น่าจะเป็นของปลอมอะ
และที่ผ่านมาไม่เคยขับรถคันนี้ไปเส้นทางที่ถูกจับในใบสั่งเลย
เลยเป็นกังวลค่ะไอ้ใบสั่งออกผิดก็เรื่องนึงแหละ
แต่กังวลมากกว่าว่าทะเบียนโดนสวมหรือเปล่า

อัน นั้นยังเรื่องจิ๊บจิ๊บแบบอย่างที่บอกอะแหละว่าถ้าเกิดว่าคันนี้เขาเอาไปทำอะไรผิด กฎหมายอะเริ่มแล้ว อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยนะคะว่าเอ๊ะมันมีการสวมทะเบียนไหมมันใช่รถเขาหรือเปล่า
รุ่นก็คนละรุ่นนะถึงจะยี่ห้อเดียวกันก็ตาม

แต่ทะเบียนมันเป็นทะเบียนเดียวกัน ค่ะ